แต่ว่ามีอยู่กลุ่มนึงค่ะที่แบบว่าโอ้สร้างความสะเทือนใจให้หลายคน
คุณแม่ลูกอ่อนไม่มีนมให้ลูกทานจะทำยังไงตกงานด้วยทีนี้
เตรียมส่งนมผงให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับแพ็คถุงยังชีพอีก สามพัน ชุดค่ะ
ส่งไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบปัญหาในตอนนี้ค่ะ
หลังจากเจ้าตัวโพสต์ไปไม่กี่นาทีนะก็มีเหล่าชาวเน็ตค่ะเข้ามาคอมเมนต์
ขอความช่วยเหลือเป็นจำนวนมากเลย
พร้อมกับบอกว่าตอนนี้พิธีกรคนเก่งรับเรื่องแล้วก็เตรียมส่งให้แล้วนะคะ

ช้อปปิ้งคุณผู้ชมค่ะดูภาพน่ารักมากเลย
ซื้อข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็นมกล่องค่ะ

เพื่อส่งต่อเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่เดือดร้อนเช่นกัน
ไปจับจ่ายซื้อของด้วยตัวเองขนาดนี้
ต่างชื่นชมบอกว่าสวยแล้วโอ้ยังใจบุญอีกด้วยนะคะ
ชาวเน็ตเขาก็ชื่นชมแบบนี้เนาะ
สังเกตไหมช่วงนี้นะคะก็มีดารานะคะนักร้องเนี่ยต่างมากมาย
เขาจะช่วยด้วยการให้อาหารให้น้ำนะคะ

นอกจากจะให้เงินแล้วใช่ค่ะคุณผู้ชมนะช่วยกัน
ใช่แล้วค่ะจริงก่อนหน้านี้คุณศรีริต้าเองก็เพิ่งจะ
แจกหน้ากากให้กับผู้ที่ยังไม่มีเพราะว่าก่อนหน้านี้
ขาดแคลนจริงนะสำหรับหน้ากากอนามัยนะคะคุณผู้ชม